การที่จะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรกินอร่อยในช่วงของการตลอดกิน

จังหวัดชนบุรี
ซีฟู้ดร้านนี้คือบอกว่า อร่อยมากโอ้โฮ
แล้วเป็นซีฟู้ดที่ราคาย่อมเยาว์

ร้านไหนดีนะที่มันเป็นซีฟู้ดอร่อย
แล้วราคาไม่แพง ที่สำคัญมันต้องอร่อยจริง เพราะฉะนั้นผมไปบุกถึงสถานที่จริงไปกินจริงๆแล้วอร่อยจริงๆ แล้วก็อยู่ใกล้ ๆสดด้วย
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอด กิน ตลอด กิน
ที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีแห่งนี้กับร้านแอดซีฟู้ดศรีราชา
ร้านนี้เขาเปิดมานานกว่ายี่สิบกว่าปีแถมราคาไม่แพงอร่อยด้วย
บรรยากาศร้านก็สุดยอดเพราะฉะนั้นติดตามเลยในตลอดกินวันนี้ครับ
ครองใจลูกค้ามากว่า ยี่สิบ ปี เพราะรสชาติอาหารที่มีเอกลักษณ์
โดยเฉพาะวัตถุดิบที่ได้มาจากชาวประมงในชุมชนจึงทำให้อาหารราคาไม่แพงจนเกินไป
ที่สำคัญร้านนี้ยังมีฟาร์มหอยแมลงผู้ที่เลี้ยงไว้เพื่อประกอบอาหารและส่งขายไปยังตลาดอีกด้วย

ล
เรือมาหารัก สักค
โอ้โหคุณผู้ชม อยู่กลางทะเลแล้วตอนนี้
แล้วข้างผมนี่ลุงดิ๊ก
สวัสดีครับลุงนึกครับ

แล้วก็นำหอยแมงพู่เนี่ยที่เราเลี้ยงเอาไว้เนี่ยยกมาสด

เลี้ยงมันยังไงมันมายังไงเนี่ย ธรรมชาติอะเดือนแปดเดือนเก้ามันจะมา

แล้วมันก็จะมาติดอยู่ตามเชือกที่เราห้อยเอาไว้

ลุงนึกช่วยอธิบายหน่อยความแตกต่างของหอยแมลงภู่อ่าวไทย
กับอันดามันมันต่างกันยังไงอะ
รสชาติไม่เหมือนกันทางนู้นน้ำมันเค็มจัด
กว่า

ไปทานอาหารอร่อยที่ร้าน

สวัสดีครับ

คอยดูคุณแม่ทำเวลาทำกับข้าว

แล้วก็มาพัฒนามาปรับปรุง

วัตถุดิบที่เราไปตามล่าหามา
หอยแมงคู่อบสมุนไพร

หอยแมงภู่ผัดพริกไทยดำค่ะ
ตัวหอยแมงผู้อบสมุนไพรเนี่ยนะครับ

อร่อยมากเผ็ดเปรี้ยว
ครบรสหอยแมงผู้ผัดพริกไทยดำ

พริกไทยดำเมนูนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ

ปลาหมึกทอดน้ำดำค่ะ มันดำเพราะอะไรอะ

ไม่ใช่ค่ะ ความดำของในตัวหมึกเขาค่ะ

กินไปแล้ว

แล้วก็มีความมันของไข่ปลาหมึกด้านใน

แล้วก็มีความเปรี้ยวด้วยสุดยอดเลยครับเมนูนี้

ปลาอินทรีทอดน้ำปลาค่ะ ปก
ติเมนูนี้นะปลาอินซีตัวเท่าฝ่ามือ

ที่ร้านนี้จะใช้ปลาตัวใหญ่

ยังมีเมนูกุ้งราดซอสมะขาม

อร่อยตั้งแต่หัวจนถึงหาง

นั่นก็คือปลาดุกทะเลผัดชา

จริงแซ่บเผ็ดแต่อร่อย
มาไม่ยากแค่วิ่งตามถนนสุขุมวิทย์
แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนเจิมจอมพล
มองหาซอยเจิมจอมพล ยี่สิบสอง แล้วเข้าไปให้สุดซอย
ก็จะพบกับอาหารที่อร่อยแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียว
ที่มันอร่อย ไม่ต้องอ่อยเดี๋ยวคนก็ตามมากิน

อาหารอร่อยเด็ดแบบนี้ก็รับไปเลยผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวี

แหมคุณผู้ชมครับอาหารก็เหมือนอากาศ
ถ้าขาดเมื่อไหร่ร่างกายก็คุ้มคลั่ง
เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าผมกับรถอีซูซูจะพาไปชิมของอร่อยที่ไหน

ในช่วงตลอดกิน